หลังจากมีชาวบ้านเขาไปแชร์ภาพ
ถนนน้ำท่วมเป็นหลุมเป็นบ่อก็ลงไปนุ่งกระจมอกซะเลยครับ
ลงไปเล่นน้ำเอาน้ำมาอาบบางคนก็ไปเดินแบบถ่ายแบบในบ่อน้ำ
ไม่ได้มีกรณีเดียวนะก่อนหน้านี้ก็มีหลายกรณี เยอะมากเหมือนกัน
บอกว่าเรื่องนี้เหมือนเป็นการประจานประเทศตัวเองหรือเปล่า

ไปฟังพร้อมกันจากคุณสุภาพว่าเรื่องนี้มีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ

หยิบเรื่องนี้มาพูดเพราะว่า
ต้องการจะอธิบายกับท่านนายกรัฐมนตรีหน่อย
ขอดูภาพที่เป็นข่าวอยู่ในโทรทัศน์
อยู่บนหน้าหนังสือพิมพ์ที่คุณกอล์ฟได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่
มันเกิดเหตุที่ถนนสายหนึ่งที่อำเภอแม่ละมาดจังหวัดตาก
ถนนเนี่ยเป็นหลุมเป็นบ่ออิเละเคขะอยู่อย่างเงี้ย

แล้วปรากฏว่านี่อยู่ก็มีภาพผู้หญิง

ไปนั่งนุ่งกระโจมอกอาบน้ำกัน
ภาพนี้ ลงหนังสือพิมพ์ออกโทรทัศน์
แล้วส่งความหมายว่าเขาต้องการจะร้องเรียนว่า
มาทำถนนให้หน่อยเถอะ
สภาพอย่างนี้ลงไปอาบน้ำได้
นายกรัฐมนตรีไม่พอใจครับ
นายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ก็เรียกหานักข่าว
สำนักที่ไปลงข่าวนี้

แล้วท่านก็บอกว่าเรื่องนี้มันเสียหาย
เอาฟังเสียงนายกรัฐมนตรีหน่อย

นายกรัฐมนตรีพูดเมื่อวานนี้

แล้วคุณคอยดูแล้วกัน นะ
ทั่วโลกเข้าไปประจานอยู่นั่นทั่วโลก

ไกลแค่ไปพ้องไปบอกเขาเขาก็ทำให้แล้ว

ไปบอกในอำเภอโน่นไปบอกผู้ว่าโน่น

ทุกวันเนี่ยผมอะไรผมเห็นผมก็สั่งไปเดี๋ยวนั้น
ผักตบตรงนั้นถนนตรงนี้เอารถไปไถตรงนี้

แต่ผมไม่เข้าใจไอ้ถนนเส้นนี้มันอะไรกันนักหนา
รัฐมนตรีมหาดไทยเขาโมโหอยู่โน่น

ผมจะเล่นงานไอ้ผู้รับผิดชอบข้างล่าง
แล้วให้มันเดือดร้อนให้หมดเลยทั้งหมดอะ

แล้วดูที่มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้านเมือง
เอาเข้าไป
ครับ นายกรัฐมนตรี หงุดหงิดครับ
แต่ว่าในฐานะคนทำสื่อ
ขออธิบายชี้แจงแทนสื่อด้วยกันหน่อย

แล้วควบคุมดูแลคอลัมน์เกี่ยวกับเรื่องร้องทุกข์ร้องเรียนเนี่ย

ว่าเขาคงไปร้องเรียนตามลำดับขั้นแล้วล่ะ

คงไปร้องกับอบตแล้ว

เข้าใจว่างบประมาณคงไม่มี

พอเขาเดือดร้อนกันเขาก็ต้องร้องผ่านสื่อ
วิธีการร้องผ่านสื่อให้ได้ผลเนี่ย
ถ้าแค่ไปบอกเฉยสื่อไปถ่าย
ภาพมาลงเฉยไม่ได้ผลหรอกครับ
เพราะว่าไม่ได้ออกโทรทัศน์แน่
หนังสือพิมพ์ก็ไม่เอาภาพมาออกแน่

ทำยังไงถึงจะได้ออกโทรทัศน์
ทำยังไงถึงจะได้ออกหนังสือพิมพ์
เขาก็ต้องคิดหามุมที่จะให้เป็นข่าวสิ
เขาก็เลยไปเอาชาวบ้านมานุ่งกระโจมอก
แล้วลงไปอาบน้ำกันกลางถนนเนี่ย
เพื่อประจานว่าถนนเนี่ยมันมันเป็นอย่างนี้นะ
แล้วก็ได้ผลจริงนะฮะ ก็คือว่าออกโทรทัศน์หลายช่อง
หนังสือพิมพ์ขึ้นหน้าหนึ่งหลายช่อง
นี่กำลังปลูกต้นกล้วยกันอยู่เห็นไหมล่ะเนี่ย

อันนี้เป็นวิธีการที่ทำยังไงที่ร้องเรียนแล้วสื่อถึงเอาไปลง
เขาก็คิดกันขึ้นมาแล้วก็ใช้วิธีการอย่างนี้แล้วก็ได้ผล
ฉะนั้น เรียนกับนายกรัฐมนตรีว่าถ้าเขาไปร้องแล้วได้ผล

แล้วที่ไปร้องแล้วได้ผลก็ไม่ต้องมาเป็นข่าวอย่างนี้

วัฒนธรรมการแก้ปัญหาในบ้านเราเนี่ย
อันไหนลงสื่ออันนั้นได้รับการดูแลก่อน
อันไหนลงเป็นข่าวใหญ่ในสื่ออันนั้นได้รับการบำบัดก่อน
อันไหนยังไม่เป็นข่าวชาวบ้านมาร้องเฉย
ไม่เป็นข่าวหนังสือพิมพ์ไม่เป็นข่าวโทรทัศน์เอาไว้ก่อน
ก็วัฒนธรรมแก้ปัญหาเราเป็นอย่างนี้กันมาตลอดนี่ครับ
เขาจึงจำเป็นจะต้องใช้วิธีการนี้เพื่อให้ได้ผลเร็ว
ฉะนั้นที่นายกท่านบอกว่าโน่นไปร้องนายอำเภอโน่น
ไปร้องอบตโน่นไปร้องผู้ว่าเขาคงร้องแล้ว
แต่ไม่ได้ผลเขาจึงใช้วิธีการนี้
อันที่สองที่นายกบอกว่า อับอายขายหน้าไปทั่วโลกเนี่ย
ผมว่าประเทศไหนก็ตามแต่มีช่องว่างมีหลุมดำในการพัฒนาทั้งนั้นแหละ
มันมีเรื่องที่ชาวบ้านเดือดร้อนแบบนี้ทั้งนั้น
อังกฤษอเมริกาก็เชื่อว่าไม่ได้มีความสมบูรณ์ไปทุกเรื่อง
ต้องมีเรื่องที่ชาวบ้านเดือดร้อน
ฉะนั้นพอปรากฏเป็นข่าวก็เท่ากับว่าอ๋อคนเขาเดือดร้อนแล้วทางการก็ไปแก้ไขให้เขา
มันคงไม่ต้องเป็นอับอายหรอกครับว่าโอ้ ประเทศไทย เมืองไทยอยู่กันอย่างนี้เหรอ
ชาวบ้านต้องไปอาบน้ำกันกลางถนนเหรอ
ผมว่าคนที่เห็นข่าวนี้เขาก็เข้าใจว่านี่เป็นลักษณะของการประท้วง
ฉะนั้น นายกไม่ไม่ต้องอายไปถึงต่างประเทศหรอกครับเป็นเรื่องธรรมดาครับ เป็นเรื่องธรรมดา
ต่อไปนี้เนี่ย ถ้าเป็นอย่างนี้จริงเนี่ย คนเขาไม่มาต้องร้องเรียน
เขาไม่ต้องไปบอกโทรทัศน์กันมาเขาไม่ต้องไปเอาช่างภาพหนังสือพิมพ์กันมา
ถ้าร้องเรียนแล้วได้ผลเนี่ย เขาไม่ทำอย่างนี้
ฉะนั้นนายกจะการันตีได้ไหมล่ะ ว่า เมื่อประชาชนไปร้องเรียนแล้วเนี่ย
ร้องกับใครล่ะร้องกับนายอำเภอ นายอำเภอรีบลุกไปดูและรีบชี้แจงเขา
ว่าถนนสายนี้จะได้งบประมาณมาบูรณะมาทำเมื่อไหร่จะลาดยางได้เมื่อไหร่
ใช้งบปีไหน อบตอบตถ้าเขตนั้นอบตอบตชี้แจงชาวบ้านได้ไหมล่ะ ว่า เอาละเห็นสภาพแล้วเข้าใจปัญหา อบจจะตั้งงบประมาณ
ในปีนั้นปีนี้ เพื่อมาซ่อมแซมดูแลเอาระยะที่เป็นปัญหาเฉพาะหน้า
ไปเกลี่ยไปบดให้ก่อนให้พอวิ่งกันได้ อบต อบจนายอำเภอ ทำอย่างนั้นไหมล่ะครับ
ถ้าระดับล่างกลไกอบตอบจทำอย่างนั้นเนี่ยคงไม่ถึงขนาดนี้
นี่ก็อีกแห่งหนึ่งเนี่ยที่ไหนล่ะกระบี่นั่นลงทุนกราบกันถึงขนาดนี้
ว่า ว่าเขาเดือดร้อน ฉะนั้นที่นายกหงุดหงิดวันนี้ก็ดีไปอย่าง
แต่ว่า กลไกของรัฐะตั้งแต่ผู้ว่าตั้งแต่นายอำเภอตั้งแต่นายกอบจนายกอบต.
จำไว้นะ ว่า ถ้าไม่อยากให้เขาไปร้องเรียนออกสื่ออย่างนี้
เมื่อเขาไปร้องเรียนครั้งแรกแรกต้องไปดูแลเขา ต้องไปบอกเขา
ยังทำไม่ได้ครับยังไม่มีงบประมาณครับแต่นี่ส่วนใหญ่เฉย
แล้วพอเป็นข่าวขึ้นมาทีนึงก็กุลีกูจอ แล้วนี่ก็เดือดร้อน
มหาดไทยบอกว่านายกบอกมหาดไทยเขาโกรธนะ
เขาจะไปเอาเรื่องกับคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
เขาต้องไปถามเขาดูสิครับว่าเขาได้รับจัดสรรงบประมาณหรือเปล่า
บางทีก็ของงบประมาณมาก็ไม่ได้ก็ถูกตัด
พอถูกตัดไม่มีงบไปซ่อม ไม่มีงบไปราดยางไม่มีงบไปทำ
พอคนมาร้องเรียนอ้าวถ้าเขาถูกย้ายเขาเดือดร้อน

ฉะนั้นเรื่องนี้ก็อยากจะอยากจะบอกนายกว่า เขาร้องเรียนแล้วไม่ได้ผลนะครับ
เขาถึงมาทำกันอย่างที่ว่าเขาต้องทำอย่างที่ว่า
เพราะว่าเขารู้ว่าถ้าทำอย่างที่ว่าเนี่ยมันเป็นข่าวแง่
ทุกทีก็จะเห็นว่าเวลาไปร้องเรียนถนนเป็นหลุมเป็นบ่อ
ก็จะเอาชาวบ้านสี่คนห้าคนแล้วไปยืนชี้กันอย่างนี้
ชี้ว่านี่หลุมนะ อย่างนี้ภาพอย่างนี้เก่าแล้ว ไม่ลง ไม่ออกทีวี
ถ้าอยากออกทีวีให้ได้ผลก็ทำอย่างที่ว่าเมื่อกี้
ฉะนั้นนี่ก็ดำนากันเห็นไหมล่ะครับเอานาไปดำกันกลางถนน
ผมว่าเป็นเรื่องธรรมดา สุดท้ายก็คือว่า
กลไกของรัฐ จะต้องดูเรื่องนี้แล้วเก็บมานั่งคิดดูว่า
ต่อไปนี้ถ้าชาวบ้านร้องเรียน เราจะเอาใจใส่กับเขาไหม
ถ้าเอาใจใส่ มาปรับปรุงให้ปรับปรุงไม่ได้ก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน
แล้วหลังจากนั้นก็ประกาศบอกให้ชาวบ้านเขา ว่า
ที่ยังทำไม่ได้เพราะงบประมาณไม่มีจะของบประมาณปีไหนมา
แค่นี้แหละ ชาวบ้านเขาก็ไม่ลงทุนไปถึงขนาดนั้นหรอกครับ
นี่ก็เอามาเล่าให้ฟังเพื่อจะท่านนายกจะได้เข้าใจว่า
ไม่ใช่อยู่อยู่ เขาไปลงไปนั่งอาบน้ำนุ่งกระโจมอก
เขาร้องเรียนมาหลายหนแล้วแต่ไม่ได้รับการนำพา
เขาต้องใช้วิธีการนี้แหละครับคุณก๊อฟคุณดาวครับ
ผมว่าถ้าชาวบ้านไม่เดือดร้อนจริงไม่มีใครอยากไปลงคลุกขี้ดินขี้โครนแบบนั้นนะครับ
ไม่ได้สะอาดเลยนะครับ นะฮะ ก็ก็นั่นแหละ นั่นแหละคือคือโอ้โหมันสนุกซะที่ไหนล่ะนั่นสิครับ
การร้องเรียนปัจจุบันนี้ไปยืนชี้ธรรมดาไม่ได้เราต้องมีเทคนิคมีวิธี ถึงจะเอาต้อง
วิธีต้องมีวิธี สื่อมันถึงสื่อถึงจะลง ออกแนวประชดประชันนะคะ
ค่ะ ขอบคุณ ค่ะ ครับ ขอบคุณครับ